ส่วนอีกหนึ่งเหตุการณ์อันนี้ก็เป็นประเด็นดราม่ากันค่ะคุณก๊อฟจนต้องหาคำตอบ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในสถานที่ท่องเที่ยวนะคะที่กาญจนบุรีอุทยานทองผาภูมิ
แล้วมีการถ่ายคลิปนักท่องเที่ยวค่ะไต่ลงสรรคมมีดนะคะ
ซึ่งเป็นจุดที่ท้าทายของภูเขานะคะเป็นจุดที่หวัดเสียวที่สุด
โดยที่ในคลิปบอกว่าไม่มีเจ้าหน้าที่ดูแลและนักท่องเที่ยวมีความเสี่ยงแบบนี้นะคะ
จนกลายเป็นประเด็นดราม่าค่ะ
นี่ดูครับอิตาลูภาพครับเจ้าหน้าที่ไม่อยู่

อย่างน้อยที่สุดเจ้าหน้าที่ต้องมีสักคนหนึ่งอะ ช่วยดูแลคุ้มครอง หันหลังครับผม หันหลังนั่งยองพี่หันหลังนั่งยอง หันหลังนั่งยอง มาทิ้งไว้อย่างนี้
ไม่ได้ ภาพนี้ความยาว สี่สิบห้า วินาทีนะคะแต่ พอมีการโพสต์ลงในออนไลน์ครับ
โอ้โหคนวิพากษ์วิจารณ์กันไปยาวเหยียดเลยค่ะ
เพราะว่าอันนี้คือความอันตรายเนื่องจากตรงจุดนี้
มันเป็นจุดที่เรียกว่าหวัดเสียวเป็นจุดท้าทาย
คือใครที่ไปเดินป่าศึกษาธรรมชาติตรงเขาช้างเผือก
ที่อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิกาญจนบุรีเนี่ย
ตรงจุดนี้ก็คือเขาช้างเผือกแล้วมันเป็นจุดที่ท้าทายและหวัดเสียว
ใช่มันเหมือนเป็นคล้ายสรรเขาถึงเรียกว่าสรรคมมีด
เพราะว่ามันแบบเล็กนิดเดียวฮะเดินได้ทีละคนอย่างนี้ฮะ

แต่ทีนี้คนที่เขาถ่ายคลิปเขาก็พูดในคลิปบอก
นักท่องเที่ยวลงมาตั้งหลายคนไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่ดูสักคนหนึ่ง
ไต่ลงสรรคมมีดลงมาแบบนี้นะคะ
ก็ปรากฏว่าเรื่องนี้ท้ายสุดแล้วมีคำชี้แจงค่ะ
เพราะว่านายทิมกับนายน้อยนะคะก็พาเพื่อนลูกหาบ
ซึ่งเป็นคนถ่ายคลิปนะคะคือสามคนนี้เขาเป็นลูกหาบ
นายแดงเนี่ยเป็นคนถ่ายคลิปก็เพื่อนลูกหาบสองคน
ก็พาออกมาแล้วก็มาขอโทษค่ะ
โดยนายทิมเนี่ยบอกว่าคนถ่ายคลิปไว้ก็คือนายแดง
ถ่ายไว้เมื่อ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ซึ่งเขาก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยแหละ
แล้วตอนที่นายแดงพูดว่าไม่มีไม่มีเจ้าหน้าที่ดูนักท่องเที่ยวเนี่ย
จริงแล้วเจ้าหน้าที่เขาอยู่นะคะเขาอยู่ตรงนั้น
แต่ว่ามันมีเหตุก็คือว่ามีนักท่องเที่ยวคนหนึ่งเป็นตะคริว
ก็เลยต้องไปส่งข้างล่างใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาที
เขาก็รีบกลับขึ้นมาแล้วก็ยืนดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว
ซึ่งเราเห็นในคลิปเนี่ยเราไม่ได้เห็นเจ้าหน้าที่ใช่ไหมคะ

เพราะฉะนั้นก็วันนี้ก็ออกมาชี้แจงข้อที่จริง
แล้วก็อยาก จะขอโทษด้วยที่ คลิปนี้ทำให้สังคมเข้าใจผิดค่ะช่วยดูแลคุกคาม
ด้วยความเป็นจริงเจ้าหน้าที่อยู่ในณจุดนั้นนะครับ
แล้วลูกค้าเกิดเป็นตะคริวขึ้นมา เจ้าหน้าที่ก็เลยนำลงไปส่งข้างล่าง แล้วพอดีเนี่ยเพื่อนผม แอบถ่ายคลิปเล่น มันถ่ายถ่ายช่วงไม่ถึงนาที แล้ว รีบปิดคลิปไป
แต่ว่าเขาไม่ได้หันไปมองว่าเจ้าหน้าที่อยู่กับเขาข้างหลัง

เพราะว่า เขาก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะถ่าย

ยืนยันครับเพราะว่าวันนั้นพวกผมสามคนอยู่ตรงนั้นจริงครับ
ก็ออกมาขอโทษชี้แจงแล้วก็ยืนยันนะคะ

พูดไปไม่ได้เห็นเจ้าหน้าที่นะคะ
และเรื่องนี้หัวหน้าอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิค่ะ
คุณรัชสิทธิ์ก็บอกว่าคนถ่ายเนี่ยออกมาขอโทษแล้ว
เขาไม่รู้นะคะว่าใครปล่อยคลิปนี้ไป
แล้วทำให้อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิเสียชื่อเสียง

ให้อธิบดีกรมอุทยานได้ทราบเรื่องแล้วค่ะครับ